สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้จันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาป้ายบอกทางทำให้
แม่ค้าลอตเตอรี่กับคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.ลานสกาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักหลุดทางโค้งพุ่งชนเสาป้ายบอกทาง
บนถนนสายลานสกาบ้านชุมตาบงในพื้นที่บ้านประสานศุกร์อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ที่เกิดเหตุพบนางอำภัยสัตว์ธรรมอายุห้าสิบแปดปี
แม่ค้าขายลอตเตอรี่เสียชีวิตในสภาพศพคอหัก
มีบาดแผลที่ใบหน้า ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟของผู้ตาย อยู่ในสภาพพังเสียหาย
สอบสวนคาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วแล้วรถเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาป้ายบอกทางเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะบริเวณจุดกลับรถบ้านเนินมะค่าน้อยทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีลมศักดิ์
ในพื้นที่ตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวดำล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
ห่างออกไปเล็กน้อย พบนายปฏิพันธ์อิ่มทรัพย์อายุ ยี่สิบสาม ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา ตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุด จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนรถกระบะคู่กรณีหลบหนีไป
ต่อมาพลเมืองดีแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าขับรถตามไปถ่ายภาพรถกระบะคันดังกล่าวเอาไว้ได้ซึ่งหลังเกิดเหตุจอดอยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนาห่างจากจุดเกิดเหตุไม่มากนักจึงนำตัวคนขับไปสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรากู้ภัยเขาช่วยเหลือนางสมัยพรหมโสภาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีที่ได้รับบาดเจ็บหลังขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปตามถนนบางนาตราดมุ่งหน้าจังหวัดชลบุรีแต่พอไปถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง รถเสียหลักล้มได้รับบาดเจ็บซึ่งขณะ
ด้วยความเร็วคาดว่านักเรียนกลุ่มนี้หนีฝนที่กำลังจะตก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอก